คุณผู้ชมอุปกรณ์ต้องพร้อมนะคะ พาไปเรื่องของตัวเลขกันหน่อยค่ะ ครับ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเดี๋ยวล้อมวงเข้ามามาดูเรื่องของโชคของลาบกันหน่อยนะคะ
ไปไหนก่อน วัดแรกก่อนสนามชัยที่อ่างทองคุณคึกคักมาก
คนไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ตลอดทั้งวันเลยนะคะสร้างความมือหาคืออะไรรู้ไหม ครับ
วันนี้มีการปรากฏตัวของเด็กหญิงตัวน้อยนิดเดียวค่ะสวมใส่สวมใส่ชุดไทยสีชมพูมารำบวงสวงด้วยท่าทางอ่อนช้อย
น้องชื่อว่าน้องใบตองอายุห้าขวบนะคะคุณย่าของน้องเล่าให้ฟังเนี่ยคุณดูนะน้องใบตองห้า ขวบครับ
คุณย่าบอกว่าน้องเนี่ยร่ำร้องนะจะมารำบวงสวงให้ตะไข่หรือว่าไอ้ไข่
ย่าบอกว่าทนเสียงอ้อนของหลานไม่ไหวจริงก็เลยชวนญาติมาจากกรุงเทพมาที่อ่างทอง
ทนหลานไม่ไหวหรือว่าอยากมา
ตั้งใจจะพาหลานมารำบวงสวงให้ไข่นะคะพร้อมกับมาไหว้ขอโชคขอลาบด้วย
มีการจุดทูปเสี่ยงทายได้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงดวงด้วยจ้า
อ้าวนี่จากน้องใบตองห้าขวบนะครับจะมารำบวงสวงให้ตาไข่หรือว่าไอ้ไข่นะฮะ
แม่ไม่รู้ว่าน้องอยากมาหรือว่าผู้ปกครองอยากอ้าว คุณย่า
ไปกันที่วัดทรงเสวยนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะครับ
บรรยากาศก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเสี่ยงโชคครับ
ที่ไปไหว้สักการะรูปหล่อหลวงปู่ย้อยอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับพร้อมทั้งขอโชคขอลาภด้วยกัน
จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวง
ขอรางวัลใหญ่เลยกลางเดือนนี้ฮะ
ขณะที่ชาวบ้านบางคนก็นำเครื่องเส้นไหว้นะครับ

ขนมน้ำแดงหนังสติ๊กของเล่นแล้วก็ชุดเสื้อผ้านะครับ

แล้วก็บางส่วนก็จะใช้วิธีจุดประทัดแก้บน
เพื่อลุ้นเลขปลายประทัดนะครับ
เพราะเชื่อว่ามาแน่มาแน่งวดนี้ครับ
ค่ะ ต่อกันเลยค่ะพาไปดูของแปลกของแปลกเดี๋ยวค่อยดูเอาเลขไปก่อนแล้วกัน
บ้านเลขที่เจ็ดทับสิบหมู่แปดตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เขาไปดูกันอะไรโอ้โหเนี่ยคุณอะไรล่ะ
ตะภาพน้ำสีเหลืองทองอาราม เขาตั้งชื่อให้แล้วนะว่าเจ้าทองมา ตะภาพเหรอ ฮะ
ไม่รู้ว่าเจ้าทองมาหรือเจ้าเงินมานะคะแต่เจ้าเลขเนี่ยต้องมาแน่นะคะ
แห่ไปดูกันเยอะมากเลยค่ะเจ้าของบ้านก็คือคุณนิรุธสุกรมอายุสามสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า
ออกไปปากเป็ดหาปลาในทุ่งนาริมถนนพุทธภูมิที่ถูกน้ำท่วมเมื่อสัปดาห์ก่อน
หลังจากนั้นเมื่อย้อนกลับไปดูเอ้า ทำไมล่ะปลาเนี่ยมันติดเบ็ดหลายตัวนะ
แต่ก็พบของแปลกมาด้วยคือตภาพน้ำสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้ค่ะ
ตภาพน้ำตัวนี้เป็นเพศเมียเขาดูยังไงเพศตภาพน้ำ
ดูไม่เป็นเหมือนกัน ค่ะ มีสีเหลืองทองอร่ามสวยงามนะคะ
คาดว่าอายุสักประมาณหนึ่งปีเศษค่ะความยาวของลำตัวยี่สิบเซนติเมตร
กว้างสิบห้าเซนติเมตรครับนะครับซึ่งเขาเอามาเลี้ยงไว้เพราะว่าเชื่อว่าจะให้โชคลาภนะครับ
แล้วก็เมื่อชาวบ้านรู้นะฮะก็พากันมาขอดูแล้วก็ขอเลขเด็ด
เอาไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อเอาไปปางช้างแม่สาครับ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารพนักงานแล้วก็ควานช้างนะครับ
ร่วมกันทำพิธีทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดของนายชูชาติ
กรันมาพิจิตรเป็นคนก่อตั้งปางช้างครับซึ่งล่วงลับไปแล้ว
ทั้งยังมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับช้างทุกเชือกของปางช้างที่ว่าล้มนะฮะหรือว่าตายไปก่อนหน้านี้ด้วย
มีคนตาดีสังเกตเห็นโอ้ช่างจะช่างมองช่างจ้องนะ
แมงมุมชักใยอยู่ที่โซ่ช้าง

พอเพ่งดูเขาบอกว่ามันคล้ายตัวเลข
ตรงกับอายุของนายชูชาติ
ในปีนี้คืออายุแปดสิบเอ็ดปี
โดยวันคล้ายวันเกิดจะตรงกับวันที่หกธันวาคม

นะครับ มันไปตรงวันเกิดกับคุณชูชาติ

โชคได้ลาบกันเสมอเลยล่ะครับ

ไปที่บ้านเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรี

ไปทำไมล่ะไปดูท่อนไม้ตะเคียนหน่อย
นี่ไงนะนอนตากแดดอยู่นานเลยนะคะ

ชาวบ้านเขาขูดขึ้นมาจากลำคลอง

ห่างจากหมู่บ้านไปสักประมาณสามกิโลเมตร
ตอนนั้นไม่มีใครสนใจใยดีเลยนะคะ
ต่อไม้เนี่ยเป็นขอนต้นตะเคียนคุณ
กระทั่งมันเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นนะคะ
คุณบุญเหลือมั่นคงอายุหกสิบสี่ปี

จมน้ำมานานแล้วก็ตากแดดก็ร้อนเหลือเกิน
คุณบุญเหลือก็เลยต้องรีบเข้าไป

ทำพิธีแม่นางตะเคียนนะคะ

สร้อยทองกับแม่สร้อยแก้ว
ซึ่งมีอายุ หนึ่งแปดสาม ปี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปี
แล้วก็จมอยู่ใต้ดินมากว่า แปดสิบหก ปี
ให้มาอยู่ที่บ้านของคุณบุญเหลือนะคะ

ระหว่างทำพิธีหลายคนเนี่ยจับจ้องไปที่ขันน้ำมนต์

ขันนมลสีทองอาจารย์เริงทำพิธีหยดน้ำค่ะ
หยดน้ำมนต์น้ำตาเทียมลงไปนะคะเป็นเลขห้าตัว
หลังเสร็จพิธี ยังเกิดเรื่องตะลึงตึงขึ้นอีกค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอยู่อาการแปลก

พออาจารย์เริงเข้าไปถามก็เลยรู้ว่า
เป็นกุมารทองที่ติดตามเจ้าแม่ตะเคียนมานะคะ
ระหว่างพูดคุยกันกุมารทองในร่างของหญิงสาว

นักเสี่ยงโชคเขาก็เลยต้องเอาตัวเลขนี้แหละค่ะ